เรื่องราวของทีมวิวแชร์ไทยนะครับเรารู้จักกันดีอยู่แล้ว
ผลงานถือว่ายอดเยี่ยมนะครับในการแข่งขันกีฬาพาราลิมปิกเกม
ซึ่งถือว่าเป็นกีฬาที่มีคุณภาพสูงสุดของนักกีฬาคนพิการ
แต่ว่าล่าสุดนะครับอีกสองปีข้างหน้านะครับ
พาราลิมปิกจะมีการบรรจุกีฬาวิวแชร์รักบี้
เราไปทำความรู้จักกับกีฬานี้กันหน่อยนะครับ

ความพร้อมไปไกลแค่ไหนกับอีกสองปีข้างหน้า
เพื่อมีโอกาสในการสร้างบริษัทในการคว้าเหรียญครับ

พาราลิมปิกที่ญี่ปุ่นเนี่ยครับ

สูงสุดครับสูงสุดสูงสุดสูงสุดของนักกีฬานะครับ
ความมุ่งมั่นที่ถ่ายทอดออกมาเป็นคำพูดของ
กรันพลเกรดมงคลหรือนกแล
นักกีฬาคนพิการวิวแชร์รักบี้ทีมชาติไทย
แสดงถึงความภูมิใจของเจ้าตัว
ในฐานะคนพิการที่ได้รับโอกาสสวมเสื้อทีมชาติไทย

กับความหวังในการเข้าร่วมพาราลิมปิกเกมสักครั้งในชีวิต
กรันพลในวัย สี่สิบเอ็ด ปียอมรับว่า
กีฬาวิวแชร์รักบี้นั้นฉุดให้ตนและเพื่อน
จากผู้ป่วยติดเตียงกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง
และพร้อมทุ่มเทให้กับการแข่งขัน

มันเป็นกีฬาที่ให้เปิดโอกาสให้คนพิการระดับข
ครับระดับพิการระดับหกเจ็ดมีโอกาสได้เล่น
เพราะว่ามันจะมีแต้มต่ออะไรอย่างนี้ครับ
ก็สามารถเล่นได้ครับ

ว่าเราจะส่งตัวไม่อยู่ก็ใช้สายรัดสายอะไรเรา

ครับก็เลย ทำให้มัน
พอลองเรียนรู้ก็นั้นเล่นได้
ความสนุกความน่าสนใจคือ

เป็นกีฬาที่ดูง่ายแล้วก็เชียร์สนุกมากนะครับ
กีฬาของถ้าเท่าที่ผ่านมาเนี่ย
เท่าที่เห็นหลายคนที่ไม่เคยไม่เคยเล่นกีฬามาก่อน

มาดูวีลแชร์รักบี้เขาสามารถเข้าใจได้เอง

ถึงจุดเริ่มต้นว่าไม่ใช่เรื่องง่าย
ในการนำนักกีฬาคนพิการเหล่านี้
มารวมทีมแข่งขันในระดับนานาชาติ
แต่เมื่อเห็นถึงความมุ่งมั่นของทุกคนแล้ว

ถือเป็นการสร้างกำลังใจในการดำเนินชีวิตให้กับพวกเขา

พูดกับเราเลยว่าดีใจมาก

ครั้งแรกของกีฬาคนพิการที่เราอาจจะได้ไปพาราลิมปิกนะคะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเป็นความคาดหวังของเราเลย
แน่นอนว่าเป้าหมายสูงสุดของทีมวิวแชร์รักบี้กลุ่มนี้
แต่จะไปถึงฝั่งฝันหรือไม่นั้นคงต้องส่งกำลังใจให้พวกเขา
หากทำได้จะเป็นการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่

ชูศักดิ์วงทองดี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน